แต่ถ้าเกิดว่าใครชอบเมนูเปิบพิษดารแบบอาหารป่าเลยนะ
บอกเลยว่าดูคลิปนี้จุใจแน่นอน

ตลอดข่าววันนี้จะพาคุณผู้ชม
ไปเปิดพิษดารอาหารป่ากันสักหน่อย
ว่าแต่มีอะไรบ้างไปชมกันครับ

เริ่มกันที่เมนูผัดเผ็ดงูเห่า
จะเด็ดจะดุตามวัตถุดิบหรือไม่นั้น

ว้าว
โอ้โหเป็นเมนูเด็ดสุดเผ็ดสุดโหด
และนี่ก็คือเมนูผัดเผ็ดงูเห่า

บางประแดงอำเภอบางปะอิน
จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ซึ่งเมนูนี้กินแล้วไม่เห่า
แต่เผ็ดแซ่บอร่อย
โดยวิธีการทำของเขาลี้ลับซับซ้อน
พอกับวัตถุดิบหลักอย่างงูเห่า

ในขั้นตอนแรกนั้นก่อนที่จะนำงูมาผัด
เขาจะแร่ท้องงูเพื่อเอาดีออกก่อน
ถึงค่อยนำไปเผาไฟย่างกับย่างไส้กรอก
ซึ่งเขาเผาเพื่อให้กลิ่นสาบของงูหายไป
เมื่อเผาเสร็จแล้วก็จะทำการขูดหนังงู

ขูดเอาส่วนที่ไหม้ออกต่างหาก
จากนั้นก็นำไปให้ทางแม่ครัว
ใช้ค้อนของทอเทพเจ้าสายฟ้าทุบ
เพื่อเลาะกระดูกของมันออกนั่นเอง

ก็นำไปสับให้ละเอียดแบบโฟเค

มาดับขาวโดยจะเทเหล้าขาวลงไปผัด
ซึ่งถือเป็นการรวนเนื้องู
และจะรวนแห้งซึ่งก็ยังไม่เสร็จนะครับ
จะต้องนำเนื้อที่รวนไปผัดอีกรอบ

ซึ่งก็จะใช้พริกแกงสูตรของทางร้านมาผัดให้เข้ากัน
และปิดท้ายด้วยใบยี่หรา
ถือเป็นอันเสร็จสิ้นพิธีผัดงูหน้าตาดูน่าทานมาก
และเมนูนี้ทางร้านเขาก็ไม่มีทุกวันนะจ๊ะ

และจะบอกว่านี่เป็นอาหารป่าที่คนบางกลุ่มเขานิยมทานกันนะจ๊ะ
ซึ่งร้านเปิดทุกวันตั้งแต่สิบโมงเช้าถึงสี่ทุ่มจ้า
เมนูนี้ก็เด็ดไม่แพ้เมนูแรก
นั่นก็คือจราเข้ย่างจ้า
โอ้ยจระเข้ย่างกับน้ำจิ้มมะขามแจ่วรสจัดจาน
เปิดขายอยู่ที่บริเวณหน้าฟาร์มจราเข้
ฟาร์มทวีชัยตำบลหนองกระทุ่มอำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรี
สำหรับคนที่ไม่เคยพบเคยเห็นก็จะว่ามันแปลก
ซึ่งปัจจุบันได้มีการนำเนื้อจราเข้มาย่าง
ใส่ไม้ปิ้งเหมือนกับหมูปิ้งไก่ปิ้งกันแล้ว
แต่ที่สะดุดตาก็คือราคาเพียงไม้ละยี่สิบบาทเท่านั้น
ซึ่งวิธีการทำก็จะนำเนื้อจอราเข้
อายุประมาณหนึ่งปีครึ่งถึงสองปีมาแปรรูป
ขนาดของลำตัวยาวประมาณเมตรครึ่งถึงสองเมตร
เพราะเป็นช่วงที่เนื้อจะนุ่มและมีรสชาติที่หวานไม่แข็งไม่เหนียว
จากนั้นให้นำจราเข้ที่แร่ออกจากตัวจากส่วนต่าง
มาหมักซอสสูตรของทางร้านเพื่อเพิ่มรสชาติและความหอม
จากนั้นนำมาเสียบไม้ย่างเมื่อเนื้อสุกได้ที่
ขอบอกว่าเนื้อจราเข้มีคุณค่าทางโภชนาการ
โปรตีนสูงไขมันต่ำและรสชาติดี
สำหรับร้านจราเข้ย่างฟาร์มทวีชัย
เปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่เวลาเก้าโมงเช้าถึงหกโมงเย็น
ลองแวะไปชิมกันดูนะ
บอกตรงนะน้องใบตองเอามาวางคู่กับ

จริงแล้วแต่ความพึงพอใจ
เพราะว่าเรื่องของการกินมันเป็นรสนิยมส่วนตัว